อบตมหาสนุก เมื่อช่วงที่ผ่านมาครับแม่
พาเราไปลุยดงสมุนไพรบ้านดงบัง

เรียกได้ว่าไม่ง่ายเลยนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยด้วยความชำนาญ

มาได้อย่างมากมายอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับและ
เมื่อได้กระสังกลับมาแล้วครับก็

กลับมาปรุงเป็นยำกระสังเลิศรส
แล้วจบตบท้ายด้วยวิธีการนำเสนอ

ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ

สูตรก็คือเอาน้ำตาลกับน้ำปลามาละลายให้เข้ากันก่อน

หลังจากนั้นน้ำลายค่อยใส่ลงไป

ไม่ใช้เขาเรียกไม่ใช้ไซรัปนะครับ
คือไม่ใช้น้ำตาลที่เอาไปตั้งไฟให้ละลาย

ตอนนี้เออบีบมะนาวแล้วครับผม
ตอนนี้ เริ่ม บีบมะนาวแล้วฮะ จะตื่น เต้นอะไรอ๋อ

น้ำปลา

ด้วยเหรอ ตอนนี้ทะเลาะกันครับ

ยังไงยังไงอ๋อนี่เขาเริ่ม ทางนี้

ใส่เหมือนกันเลยแล้วทำไมเราต้องใส่แครอท

ใส่กุ้งด้วยเหรอ ใส่กุ้งด้วย
อย่างที่แม่เขาได้บอกไว้ครับว่า
เขาเนี่ยใส่แครอทเพื่อเพิ่มวิตามิน

พี่จะชิมให้มันหมดเลยหรือไงครับ

ฝั่งนี้เขาไม่คนนะคะ แยก เครื่อง อะไร อะไรอะไรนายก

เตือนว่าให้รีบ เตือนพี่เลี้ยงลง

ทางนี้ทางนี้ชิมยัง

อยู่ที่ความอยู่ที่ใครชอบครับอย่างผมชอบแบบไหน

อันนี้เราตัดสินด้วยด้วยด้วยใจของเราเอง จริง ๆ วิธีการทำ
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ประกาศนะครับตอนนี้นะครับกรรม
การหิวแล้วฮะ ประกาศครับ ประกาศกรรมการ หิวตอนนี้จัดจานแล้วนะครับ จัดจานแล้ว สำหรับทีมสี ส้มนะครับ พร้อม เสร็จสับนะครับ โอ้โห ดูนะครับ เอาละจัดจานแล้ว จัดแล้ว นี่ โอ้
ทีมสีฟ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ทีมสีส้มเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยแล้วล่ะครับยำกระสังของทั้งสองทีม
หน้าตาน่าทานไม่แพ้กันเลยทีเดียว
แต่การแข่งขันของเรายังไม่จบเท่านี้นะครับ
เพราะขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือการนำเสนอ
ซึ่งแม่ของทั้งสองทีมกระซิบมาว่า
วิธีการนำเสนอนั้นแซ่บไม่แพ้รสชาติของยำกระสังเลยนะครับ
คุณผู้ชม ว่าแล้วเนี่ย
ไปชมวิธีการนำเสนอของทีมสีฟ้าพร้อมๆกันเลยครับ
ไม่มีราคาแต่คุณค่านั้นสูงมาก
พูดแล้วอยากให้ลองลิ้ม
เคยชิมไหม
ผักกะสังหาได้ทั่วประเทศไทย
อยู่ที่ใครทำกินเป็น

อีกทั้งใช้เป็นยาสารพัด
อักเสบเจ็บก็หาย
ใช้พอออกฝีแผลมีน้อง

กว่ายิ่งยง ตลกกว่ายิ่งยงอีก ไม่ต้อง

ใจครับ ไอ้ยะ เอา

เอาถึงขั้นอิ่มเลย อ๋อ ไม่ได้กินข้าวมา
โอ้โห คุณผู้ชมครับดู
ท่านนายกกินสิครับเฮ้ยชิมไปก็น้ำ

ทีมเนี่ยเขารอนำเสนออยู่ วันนี้นะครับเราเป็นตัวแทนของสีส้ม
นะครับ จะมาร้องเพลงพื้นบ้านนะครับ

มีประโยชน์มากหลายมากมาย
สับประสิ่งกระสังนั้นดีจริงจริงจริง
จริงจริงจริงจะบอกให้

ต่อไป ของสีส้มขอชิมดีกว่าครับผม
คิดว่ารสชาติจะเป็นยังไงพี่ยง

ท่านนายกกินไวมาก
เรียกว่าชาวบ้านทั้งสองทีมครับ
นำเสนอสรรพคุณของยำกระสังได้น่าสนใจมาก
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการทั้งสามท่านนี่แหละครับ
ว่าจะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะ

พร้อม
แล้ว ยกครับ
สี ฟ้า

ด้วยนะคะ ยังไง

สีส้มมันจะแห้งไปนิดหนึ่ง ผมผมไม่ชอบ
อบแห้งครับ แต่ผมชอบแบบแบบฉ่ำๆแบบเนี้ย มันไม่ดูแบบ

นู้นมันดูแบบ มันกลมกลืนไปหมดเลย ของสีฟ้าที่ผมให้นะ

นิ่งแต่ค่อนข้างได้ใจความ
ใครเอาเชือกไนล่อนมา
รสชาติใกล้เคียงกันแต่ผม ชอบแห้ง ค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งชอบมันๆทางนี้มันกว่า
อ๋อ อันนี้มันมันอะไรมันนะคะ

ลีลามันๆกว่าไงมันมีกลองมี

และทีมสีฟ้าชนะนะครับ
เย้ บ

อบเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาทไปเลยค่ะสำหรับทีมสีฟ้า เอ้ย

ช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วง
อบตขอแรง